วันนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งการสร้างอาชีพ
ที่หลายคนสนใจก็คือการเรียนทำขนม
แต่ว่าที่เราจะพาไปเป็นการทำขนมแบบไทยด้วย
และมันต้องใช้แบบความใส่ใจใส่รายละเอียดเยอะมาก
พาคุณผู้ชมไปที่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
นายวิโรธศรีสังนะคะนายกเทศมนตรีตำบลศรีมามงคล
เขาได้มีการจัดทำโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพ
ให้กับกลุ่มสตรีแม่บ้านและผู้สนใจ
หลักสูตรการทำขนมไทยค่ะ
โดยได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากร
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานห้านครราชศรีมา
พร้อมอุปกรณ์การฝึกการทำขนมไทย
โดยใช้เวลาในการฝึกทั้งหมดสามวันรวมสิบแปดชั่วโมงค่ะ

ก็จะมีใบประกาศนียบัตรมอบให้ด้วย
เพื่อเป็นเอกสารยืนยันในการที่เราจะใช้เข้าไปสมัครทำงานว่า
เราผ่านการอบรมฝึกฝนการทำขนมไทยมาจริงนะ
ไปฟังกันหน่อยว่าขนมไทยที่เปิดให้อบรมเนี่ยมีขนมอะไรกันบ้าง ช่วง สองสาม วันนี้ก็คือมีขนมลืมกลืน ขนมตะโก้นะครับ แล้วก็อีก สองสาม อย่างนะครับที่
อบรมต่อไปนะครับก็เพื่อส่งเสริมอาชีพให้พี่น้องรู้จักนะครับถึงขนมไทยแล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาเพื่อมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับช่วยสนับสนุนอุดหนุนขนมไทยของเรานะครับจะได้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ช่วยกันสนับสนุน
ซื้อกินขนมไทยกันด้วยเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ
สำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูล

ติดต่อไปได้เลยตามรายละเอียดที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะครับ
คุณผู้ชมหลายคนชอบทานขนมไทย
แต่รู้หรือเปล่าว่าวิธีขั้นตอนในการทำขนมไทยเนี่ย
มันค่อนข้างจะยากมากนะ
ต้องรู้ว่าสูตรทำยังไงใส่ใจในรายละเอียด
ใช้เวลานานเท่าไหร่ใช้ไฟขนาดไหน
ทุกอย่างมันเป็นรายละเอียดที่แบบยากมากเลย
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากทำขนมไทยอร่อย
ลองค่ะลองไปฝึกอบรมกันดูนะ
เผื่อเราจะได้ใบมาประกอบวิชาชีพต่อไปด้วย
ขนมไทยจะอร่อยได้ที่สำคัญต้องใส่นี่ใส่ใจ

สิใส่ใจอยากจะทำอยากจะตั้งใจทำ

ใส่ปากก็ยิ่งอร้อยอร่อยไงล่ะน้องใบตองปะโถเอ้ย